มาดูเรื่องของการที่กรมสรรพากรเตรียมแก้กฎหมาย
การเก็บค่าอากรสแตมผู้ที่ถูกรางวัล

เดิมร้อยละศูนย์จุดห้าก็คือห้าสิบสตางค์ร้อยละ
สตางค์เนาะมาเป็นร้อยละสอง

ใช่ถ้าใครถูกนี่จะถูกเก็บตรงนี้ก่อนนะคะ
เขาบอกว่าเรื่องนี้ทำให้ร้านรับขึ้นรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล

เขาบอกออกมาคัดค้านทำแบบนี้ไม่ได้

รวมถึงเรื่องของการขายสลากด้วยนะคะ
ผู้ที่ถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัว
หรือว่าพวกเลขหน้าเลขท้ายสามตัว
ส่วนใหญ่แล้วเขาไม่ได้เดินทางมาขึ้นรางวัลไง
ที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
เขาก็เลยเอาไปขึ้นตามแผงต่าง
เขาบอกว่าเขาไม่ค่อยสะดวกต้องรอคิวนาน
แต่ถ้าในอนาคตหากต้องเสียค่าอากรสแตมเพิ่มขึ้น
อาจจะทำให้ต้องซื้อลอตเตอรี่น้อยลง
ติดตามรายละเอียดจากรายงานของเรานะครับ
ผู้ที่ถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
รางวัลเลขท้ายสองตัวหรือเลขหน้า

ส่วนใหญ่จะเลือกมาขึ้นเงินรางวัลตามแผงค้า
เพราะมองว่าสะดวกไม่ต้องรอคิวนาน
แต่ถ้าในอนาคตหากต้องเสียค่าอากรสแตมเพิ่มขึ้น
อาจจะซื้อลอตเตอรี่น้อยลง

แต่ว่าเราถ้าเกิดว่าขึ้นขนาดนี้
ก็คงจะซื้อลอตเตอรี่ให้มันน้อยลง

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ย่านสะพานควาย
สำรวจแผงค้าลอตเตอรี่ที่รับขึ้นเงินรางวัล
ต่างไม่เห็นด้วยกับการที่กรมสรรพากร
จะเก็บค่าอากรสแตมกับผู้ถูกรางวัลเพิ่มขึ้น
จากร้อยละ ศูนย์จุดห้า ของเงินรางวัล
เพิ่มเป็นร้อยละสองของเงินรางวัล

ทำให้ขายสลากได้ยากขึ้น
และจะต้องหักค่าดำเนินการเพิ่มตามไปด้วย
ซึ่งอาจเก็บเพิ่มเป็นร้อยละสี่ถึงห้าของเงินรางวัล
จากปัจจุบันอยู่ที่ร้อยละ๑๕

เพราะคนก็ไม่ยอมรับเยอะนะ
เท่าไหร่เขาก็จ่ายเขาก็ไม่ซีเรียส
สำหรับบางคนเขาไม่ยอม

นะ จากกองฉลาก

ก็คือให้กองสลากห้า ศูนย์จุดห้า

เปอร์เซ็นต์ พี่ก็ต้องขึ้นเป็น

จากห้าสิบตังค์ขึ้นเป็นสองบาทนี่มันขึ้นสามร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่มันมันหนักไปนะ เยอะมาก
แล้วทำให้ลอตเตอรี่จะขายไม่ดีด้วยนะ
ปัจจุบันเลขท้ายสองตัวจากเดิมที่ผู้ถูกรางวัล
ต้องจ่ายค่าขึ้นรางวัลให้กับร้านค้า สามสิบ บาทต่อใบ
เพิ่มเป็น หกสิบถึงหนึ่งร้อย บาทต่อใบ
ส่วนเลขหน้าและเลขท้ายสามตัวจาก หกสิบ บาทต่อใบ
เพิ่มเป็น หนึ่งร้อยหกสิบถึงสองร้อย บาทต่อใบ
และรางวัลที่หนึ่งจาก เก้าหมื่น บาทต่อใบ
เพิ่มเป็น สองแสนสี่หมื่น ถึง สามแสน บาทต่อใบ
ผู้ค้าสลากเห็นตรงกันว่า
การปรับค่าอากรสแตมที่รับได้ทั้งผู้ขายและผู้ซื้อ

แต่นายประสงค์ภูณธเนศอธิบดีกรมสัมภากรยืนยันว่า
อัตราใหม่การจัดเก็บอากรสแตมผู้ถูกรางวัล
ได้ผ่านการประชาพิจารณ์เสร็จสิ้นแล้ว
ซึ่งจะเสนอให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาเดือนพฤษภาคมนี้